ที่อยากจะเอามาแชร์แล้วให้มันกลายเป็นอุทาหรณ์
ให้เป็นสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง
โดยเฉพาะอย่างที่เราย้ำอยู่เสมอ
ถ้ามันมีเรื่องของเด็กเราจะพูดคำว่า

และเด็กเล็กวัยหนึ่งถึงสองขวบสามขวบเนี่ย

คุณผู้ชมจะร้องเฮ้ยดูเลยค่ะ

เฮ้ยเฮ้ยคือตกใจ
แล้วหนึ่งคือคำถามแรกคือ
แล้วเด็กคนนี้มายืนอยู่กลางถนน
ที่มีทั้งรถพ่วงรถใหญ่รถตู้
วิ่งมาตรงนี้ได้ยังไง

อยู่ดีเนี่ยมาตรงกลางถนนแบบนั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางคืนด้วยนะคะ

รถพ่วงที่เบรกอี้

เขาหยุดรถได้ทันนะคะ
รถพ่วงคันนี้เป็นรถสิบล้อนะคะคุณ

คือน้องไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ถูกรถชน

คุณพลวัฒน์ศรีพายุสามสิบสามปีค่ะ
เจ้าตัวอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

คืนนั้นน่ะนะคะสักประมาณสามทุ่มเมื่อคืน

ที่อำเภอบางบานมันก็มืดมาก

เขาขับรถตามรถพ่วงคุณผู้ชมก็เห็นภาพ
ในคลิปแล้วเขาขับมาเสร็จปุ๊บ
เลยว่าเขาเห็นว่ารถพ่วงอยู่ดี

เขากลัวจะชนก็เลยเบี่ยง
ออกช่องทางขวาจนกระทั่งไฟหน้ารถไปส่องเข้ากับตัวเด็ก
แล้วเขาตกใจมากเขาเห็นเด็กยืนอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ไปเห็นว่าพี่คนขับรถพ่วงนั่นแหละเป็นคนลงไปอุ้มเด็กเข้าไปข้างทาง
ทีมข่าวเรานะคะไปดูค่ะที่ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นบางบานอยุธยา
ก็พบเด็กด้วยนะตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้นเจอยายด้วย
ยายเปิดร้านขายของชำอยู่ริมถนนบอกแบบนี้ว่า

แล้วหันไปเห็นพยายามตามหาลูกปรากฏ
เฮ้ยทำไมประตูไม้ที่มันกั้นเอาไว้ถูกเปิดออก
รีบออกไปดูแต่ก่อนที่จะออกไปดูแม่บอก
แม่ได้ยินเสียงรถเบรกดังเอี๊ยด

ใช่ฟังเสียงยายหน่อยแล้วกันค่ะ

เขาก็นั่งอยู่กับลูกเขาแต่แบบอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำ
พอดีเด็กก็อยู่ด้วยกันปกติแม่เขาจะเอาเข้าด้วย
แต่เอ๊ะเห็นเล่นกันอยู่ก็เลยไม่ได้เอาลูกเข้า พอ อ่า
ออกมาเองได้เรื่องว่ารถเบรก
ยายก็เล่าแบบนี้นะอย่างที่ขวัญเล่าให้ฟังแล้วค่ะ
แต่ว่ายายก็เตือนแม่แล้วว่าต่อไปอย่ามาเผลอไผลแบบนี้นะ
ต้องคอยเฝ้าลูกเอาไว้ให้ดีก็เอามาเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมแล้วกันนะคะ
เด็กเล็กเนี่ยเขาไปได้ตลอดจริงเนาะ